ไปเหรอเพราะเราเป็นคนไม่ชอบดูดวง
พี่เปรียบเป็นซุ้มมือปืนของจริงๆเลยล่ะ

ชีวิตมันมันทุเลศที่สุดแล้ว
กับการเข้ามาคนมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ก็คิดว่าเดี๋ยวเดินไปถึงกลางสะพานก็จะกระโดดเลย
เป็นคนชอบความเป็นระเบียบเจ้าระเบียบ
แม้ว่าตัวเองจะไร้ระเบียบแต่ก็ชอบความเป็นระเบียบ

ตัวเองเป็นคนลึกลับซับซ้อน

และบางทีบางเรื่องที่รู้รู้แป๊บเดียว
คนที่ถ่ายทอดความรู้ตายตายตาย
นี่คือความเล่นลับของพี่เอกชัยอย่างหนึ่ง